คุณผู้ชมก็ไลน์กันมาได้ว่าที่ไหนอะไรยังไง
แต่ว่าหน้าฝนแบบนี้มันก็สร้างรายได้เหมือนกัน

ยายฉิมนี่ยิ้มบ้านหน้าบานเลยครับ ยายฉิมเก็บเห็ด
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดกันครับ
นี่เลยเห็ดโคนป่า

ต้องไปที่นี่นั้นแล้วจะเจอทันทีที่จังหวัดยะโสธรครับ
บริเวณรอบป่าชุมชนดงมัน
โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณน้องอึ่ง
เนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
อยู่ที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรครับ

โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นฤดูที่มีเห็ดโคนป่า

ไม่ใช่ฤดูที่ฉันเหงาไม่เกี่ยวเป็นเพลง
แต่ฤดูนี้เป็นฤดูฝน

คนป่าหรือว่าเขาเรียกกันอีกอย่างว่าเห็ดปลวก

มีทั้งดอกบานดอกตูมแบบนี้นี่แหละครับ

รวมทั้งส่งขายให้กับกลุ่มสากร
การเกษตรเพื่อนำไปแปรรูปจำหน่ายทั่วประเทศ
แต่ละวันนะโอ้โหชาวบ้านเขาเก็บเห็ดกันได้ไม่ต่ำกว่า

คือถ้ามันยังไม่บานเท่าไหร่มันจะอูมแบบนี้

ตูมแบบนี้จะขายได้ดีกว่าด้วย

บอกว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
เฉลี่ยวันละ สองพัน ถึง สามพัน บาท

ก็บ่งบอกเลยว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ
แล้วก็เก็บกันได้เยอะจริงเลยนะครับ
เรียกได้ว่าช่วงนี้แทบจะขาดตลาดเลย

มันจะมีขาที่ยาวหน่อยสำหรับเห็ดโคน

บอกเลยว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแถวนั้นเป็นอย่างดี
ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับ
แวะสนับสนุนอาชีพให้กับชาวบ้านที่ตำบล
ค้อเหนือจังหวัดยะโสธรกันได้นะ

ที่ติดอยู่กับป่าที่อุดมสมบูรณ
ช่วงที่ฝนตกลงมาแบบนี้ก็จะเป็นช่วงของหน้าเห็ดโคน
แต่ละที่แต่ละจังหวัดมันก็จะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของขนาดของมัน
ฉันไปเข้าป่าเก็บเห็ดมานะคุณ

แต่เห็ดหอมที่ชาวบ้านเรียกมันไม่ใช่เห็ดหอมสีน้ำตาลแบบที่เราเคยเห็น
มันคือเห็ดหอมที่คนทางเหนือเขาเรียกกัน
แต่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้มีดอกบานดอกตูมคล้ายกัน
แล้วเห็ดที่เก็บมาใหม่มันสดมันหวานมันกรอบ
แล้วมันก็ขายได้รายได้ดีจริงในช่วงหน้าฝนแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งวิกฤตนะที่สร้างโอกาสให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านในชุมชนช่วงนี้
แล้วที่ไหนมีเห็ดก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะถืออีกหนึ่งโอกาสในช่วงของฝนตกแบบนี้